ชุมพรเกิดเหตุคนร้ายยิงชายวัยสี่สิบปี
ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมโรงงานแห่งหนึ่ง

ขณะที่เขาทำงานในการตรวจคุณภาพ

คนร้ายเขาฉกทรัพย์สินของผู้ชายคนนี้ไปด้วย

แล้วก็เงินสดกว่า สี่หมื่น บาทหลบหนีไปนะฮะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าล้างหนี้
เพราะว่าผู้ตายเป็นคนที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วยนะครับ
ตำรวจสพท่าแซะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เกิดขึ้นภายในโรงงานสหกรนิคมท่าแซะจำกัด
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลคุริงอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ
ซึ่งเป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มแล้วก็ผลิตไบโอแก๊ส
โดยมีนางสุวรรณีสอนวันเพ็ญภรรยาของผู้เสียชีวิต
ที่เดินทางมาแล้วก็พบศพของสามี

จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณเครื่องควบคุมบ่อบำบัดน้ำเสีย

ติดกับป่าชายเลนแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนนะครับ
พบนายสารวุฒิสังนิมิตรหรือว่าน้องอายุ สี่สิบ ปี
เป็นพนักงานตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ฝ่ายบ่อบำบัดน้ำเสียเสียชีวิตอยู่ข้างถังน้ำพลาสติก สภาพศพของนายสราวุธเนี่ยถูกกระสุน
ยิงบริเวณไหล่ขวาสองนัดทะลุชายโครงนิ้วนางข้างขวาสวมแหวนทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่เจอปลอกกระสุน

จากการตรวจสอบพบว่าสร้อยข้อมือทองคำหนักสี่บาท
แล้วก็ยังมีเงินสดอีก สี่หมื่น บาทของผู้ตายหายไป

จอดอยู่ด้านหน้าเครื่องควบคุมบ่อบำบัดน้ำเสีย
ตรวจสอบบริเวณข้างถังน้ำพลาสติกแล้วก็ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
ใกล้กับเครื่องควบคุมระบบบำบัดน้ำเสีย
ห่างจากจุดพบศพสามเมตร

พบรอยเท้าคนเหยียบย่ำบนต้นย่า
คาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายอาจจะมาหลบซ่อนตรงนี้
ซุ่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยซุ่มยิงนะครับ โดยนายสุขุมทิพย์เบญจ
อายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกสิ่งแวดล้อมโรงงาน
ก็บอกว่านายสารวุฒิผู้เสียชีวิต
มีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำในบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงาน
ตอนสองทุ่มของคืนวันพฤหัสบดีที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ผู้ตายก็ลงชื่อมาทำงานปกติแล้วล่ะครับ
ต่อมาตอนตีสองของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
ผู้ตายปั่นจักรยานออกจากอาคารโรงงาน
ไปที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสีย
แล้วก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำแต่ว่าพอ
เช้าเก้าโมงเช้า หัวหน้างานไม่เห็นนายสารวุฒิหรือว่าผู้ตายมาลงชื่อออกเวร
ก็สงสัยครับโทรศัพท์ไปหาหลายครั้ง

หัวหน้างานก็เลยปั่นจักรยานมาดูที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
ก่อนจะพบว่าผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
ด้านภรรยาของผู้ตายเปิดเผยนะครับว่าสามีเนี่ยก็
นอกจากมีอาชีพในโรงงานแล้วนะฮะก็ยังเป็นคนปล่อยเงินกู้ให้กับพนักงานในโรงงานด้วย
แล้วก็ปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านทั่วไปด้วย
รายละ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาท
โดยมีลูกหนี้ลูกหนี้เงินกู้นะอยู่หลายคน
ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีลูกหนี้ สองถึงสาม คน

แล้วก็มีลูกหนี้คนหนึ่งกู้เงินไปนับแสนบาท

ก็เลยมีปากเสียงกันรุนแรงกับลูกหนี้รายนี้นะฮะ คนที่ว่า มาเอาเงินมาขอ

แล้วบางคนก็ไม่คืนบางคนก็จะมาเอามา

พี่น้องไม่แฟนหนูไม่ให้
เพราะว่าเขากำลังจะออกถูกจากงานบ้างอะไรบ้างแบบนี้
หลายคนอยู่ที่ว่าเขาจะมาเคลียร์เงินให้อะไรอย่างนี้
แฟนเรานี่คือส่วนหนึ่งคือออกเงินกู้ด้วย

แต่ก็ส่วนใหญ่คือก็มีทั้งโกงและไม่โกง

คนที่เอาใช่ไหม ใช่ ใช่
นี่ครับก็เป็นการให้ข้อมูลของตัวภรรยาผู้ตายนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมด
แล้วก็ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตาย
แล้วก็สถานที่ภายในโรงงานเป็นอย่างดี
แล้วก็เบื้องต้นปมสังหารน่าจะมาจากการฆ่าล้างหนี้
นะฮะและขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน
นี่คือสองปมที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

มาสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ